มิ้งที่ว่าไม่ได้แต่งตัวกุ๊กกิ๊กอะไรนะคะ

มาดูคนแรกกันนะคะ คุณอาเล็กธีรเดชนั่นเองนี่ ชื่อหมาเขาชื่ออดอฟ น่ารักมาก โอ้ย เอา หมาชื่ออดอฟอดอฟก็แปลว่าหมาอีกทีหนึ่ง ใช่นะคะ เป็นน้องหมา
สายพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้สีขาวตัวนี้แหละคุณผู้ชมนะคะ ยกตำแหน่งให้เป็นลูกชายคนเล็กของบ้าน
ไปเลยค่ะนี่ค่ะออกกำลังกายไปหอมไปนางก็ไม่สนใจเลยคุณผู้ชม
ซึ่งเวลาที่หนุ่มอเล็กเขาอยู่กับน้องอดอฟเนี่ยค่ะมีแต่ความละมุนทั้งหมด
ทั้งสิ้น เดี๋ยวกอด เดี๋ยวหอมนะคะ เชื่อว่าใครหลายคนคงอิจฉาเจ้า
ดอฟนะคะบางทีก็ทำแอปนู่นนั่นนี่ใส่เข้าไปค่ะ
ซึ่งอเล็กนะคะเขาก็เปิดอินสตาแกรมให้ด้วยนะคะ
ตอนนี้มีแฟนคลับติดตามเกือบหนึ่งหมื่นคนแล้วนะจ๊ะ เออค่ะ อ๋อ เยอะอยู่นะ
ต่อกันอีกหนุ่มโสดอารมณ์ดีแล้วก็เสียงดีอีกหนึ่งคนนะคะ
คุณโอ๊ตปราโมทค่ะลูกสาวเขาเห็นไหมคะนี่ตัวที่อยู่ข้าง
สีเมอร์ก็คือสีลายลายนะคะคุณผู้ชมซึ่งพี่โอ๊ตนะคะ
กับน้องทองกวาวเนี่ยเขารักกันมากนะคะนอนด้วยกันอยู่ด้วยกัน
เหมือนเป็นลูกคนนึงไปเลยค่ะก่อนหน้านี้นะคะน้องทองกวาว
ทำพ่อโอ๊ตตกอกตกใจ วิ่งหายออกจากบ้านไป ไปทำอะไรวะ
คือตาโอ๊ตแกมันน่าสงสารมากเนี่ยเดินตามหาลูก เออนะคะ
แล้วก็ไปอุ้มกลับมาเนี่ยแหละค่ะยังไม่ใส่รองเท้าเลยเห็นไหม
ด้วยความแบบเป็นห่วงมากค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เปิดอินสตาแกรมให้นะคะ
โอ้โหสุดยอดจริงนะคะมาปิดท้ายที่คนนี้เลยค่ะ
หนุ่มโสดนะคะ เสียงแพรวพราวคุณกันนภัทรค่ะ กับน้องอเล็กซ์ตัวนี้นี่

น้องอเล็กซ์ตัวนี้นี่ค่ะน้องอเล็กซ์ตัวนี้นี่ค่ะน้องอเล็กซ์ตัวนี้นี่ค่ะน้องอเล็กซ์ตัวนี้นี่ค่ะน้องอเล็กซ์ตัวนี้นี่ค่ะน้องอเล็กซ์ตัวนี้นี่ค่ะน้องอเล็กซ์ตัวนี้นี่ค่ะน้องอเล็กซ์ตัวนี้นี่ค่ะน้องอเล็กซ์ตัวนี้นี่ค่ะน้องอเล็กซ์ตัวนี้นี่ค่ะน้องอเล็กซ์ตัวนี้นี่ค่ะน